เอาดูเรื่องนี้ดีกว่าค่ะสามทุ่มสิบหกนาทีมีใครรอเรื่องผีไหมคะ
นี่แฟนข่าวเราทุกคนทุกครั้งเวลาเข้ามาต้องถามผีมายังผีมายัง

เอาเลยเพราะว่าผีอันนี้นะพี่อุ๋ยบอกอย่างนี้เลยนะ
ไม่ต้องดึกก็น่ากลัว ขนลุก
ขนลุกรอเลยใช่ไหม มีคุณยายท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบ ปีอยู่แถวแถวกรุงเทพกรีฑา

มีอาการเพ้อทุรนทุรายทรมานบอกช่วยด้วยช่วยด้วย
ลูกสาวเป็นคนส่งคลิปมาบอกว่าไทยรัฐเอาคลิปนี้ให้หมอปลาดูที
หมอปลามาช่วยหน่อยเกิดอะไรขึ้นกับแม่
คือยายเนี่ยปัสสาวะไม่ออกคือฉี่ไม่ออกอุจจาระก็ไม่ออก
ขับถ่ายไม่ได้เลยแล้วทรมานเพ้อเห็นผี
ลูกบอกผีสิงลำไส้
ลองไปดูคลิป จริงจริงจริง
พ่อให้กูทำสังฆทาน
ทำสังกฐานก็มีแรงจะได้มาอยู่กับเขาเหรอ

ไม่หายหรอก ถ้าแน่จริงก็ให้หายก่อน
ถ้าให้หายก่อนนะให้ให้ได้เนี่ยอะ

กูจะไปเกิดมันไป นี่ค่ะ

เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินอะผีสิงลำไส้
แล้วจะให้หมอปลาเข้าไปดูที่ลำไส้ใหญ่เหรอ หมอปลา
ปกติหมอปลาแค่ไปจับจับให้ไปนั่งเหยียดขาก็รู้ไม่

คือในคลิปนี้ยายยกไม้ยกมือบอกแต่ว่าไปทำบุญให้หน่อย

แล้วก็นอนดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้น
คนถ่ายคลิปก็บอกว่าทำให้ยายขับถ่ายได้ปกติก่อนสิ

เขาก็พาไป แต่เขาพาไปหาหมอผีก่อน เออเหรอเอา
ลองฟังลองฟัง คือทีมข่าวเราเนี่ยได้รับการร้องขอความช่วยเหลือ ว่ามาว่า

บอกช่วยเอาคลิปนี้ให้หมอปลาดูหน่อยได้ไหม
ไปหาหมอผีมาเขาบอกว่าแม่มีผีมาสิงลำไส้

ไปที่บ้านของคุณยาย

ยายเมื่อเช้าเพ้ออีกแล้วทรมานมาก
จังหวะที่พี่ติกำลังคุยกับคุณยาย
ยายเอื้อมมือมาจับมือพี่ติ
แล้วบอกว่า ลองฟังค่ะ ว่ายังไง
อยู่ดีๆมันก็ไม่ เราไปทำอะไรผิดมา
เรียกอะไรมาไหมครับ อืม อืม อืม อืม อืม อืม รู้รู้เรียก
ไม่เรียก ช่วยน้องช่วยป้าหน่อย เวียนหัวแล้วก็ แต่เราแต่เราเนี่ย บอกช่วยด้วยช่วยผมหน่อยเวียนหัว

เมื่อกี้เท่าที่จับได้นะแต่ไม่รู้ว่าคุณยายแกพูดว่าช่วยด้วยช่วยหน่อยหรือยังไง

ตายแล้ว คุยกับลูกสาว

ก่อนหน้านี้ค่ะคุณยายแกเคยไปรับขันมา
ตั้งแต่ไปรับขันมาคุณยายแกป่วยเลย

เลย เพราะไปรับขันมาไง หมอผีบอกอืม สัมภเวสี มีสัมภเวสีอยู่ในตัวยายหลายตัวเลย
แล้วหมอผีทำพิธีไล่สัมภเวสีให้ด้วยค่ะ แต่หมอผีไม่ได้บอกนะว่าถ้าไล่ออกไปแล้วยายจะอยู่ได้อีกไม่นานอะไรเงี้ยไม่มีนะ
พอไล่ออกไปเสร็จปุ๊บยายก็หายเป็นปกติแต่จะมีอาการแปลกช่วงวันพระกับวันโกน
ยังไง ก็คือถ่ายไม่ออกไม่ว่าจะปัสสาวะหรืออุจจาระ เพราะมันอยู่ที่ลำไส้
ใช่ แล้วยายก็ชอบเพ้อว่าเห็นผีมานอนข้างๆ นี่ล่าสุดเธอเล่าเลยนะว่าแม่ก็คือยายเนี่ยเพ้อบอก
กูจะเอามึงให้ตาย ให้ทำบุญสังขทานให้กับสัมภเวสีด้วย
ลูกตกใจเลยค่ะรีบพาแม่หาหมอเลยอะ หมอผีค่ะ หมออะไร นั่นไง
วันนี้พาไปหาหมอผีอีกรอบ หมอผีบอกเนี่ยวิญญาณสัมภเวสีมันมาอีกแล้วนะ อุ้ย
มันมาแฝงอยู่ในร่างแล้วไปอุดตามท่อปัสสาวะกับทวาร ที่อื่นเยอะแยะไม่อุดไม่อุดไม่เข้า
มันไปอุดตรงนั้นก็เลยถ่ายไม่ออกแล้วทุกข์ทรมาน
มันบอกมันจะทำให้ถ่ายไม่ออกจนทุกข์ทรมานจนตาย

แกก็ชอบไป เวลาเขาทักว่ามีองค์โน้นองค์นี้แกก็จะรับมาอย่างเงี้ย
มาเยอะเกินหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
แล้วแกก็รักษาไม่ได้ไม่ดูแลอะไรอย่างนี้ไง
แล้วพอช่วงแกเป็นนี่เราเห็นอะไรแปลกๆบ้างไหม
เห็นค่ะวันนี้ก็เห็นค่ะ
วันนี้แกก็นั่งเพ้อบอกกูจะเอามึงให้ตาย
กูจะเอามึงให้ตาย แบบนี้ค่ะ
มึงไม่ไปทำบุญให้กูกูจะเอามึงให้ตาย
นี่ ท่านผู้ชมบอกสลอดเท่านั้นไล่ผีได้
คุณผู้ชมอะส่งข้อความมาเยอะมากอะ
คือทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันแหละว่าเกิดมาเพิ่งเคยได้ยินผีสิงลำไส้

ขาก็มีแขนขาก็มีมันก็ไม่สิง
ไปสิงลำไส้แล้วลำไส้ใหญ่ซะด้วย
แล้วกระโดดไปเกาะลำไส้ติหรือเปล่าเนี่ยดูสิเนี่ย

ยายมาเกาะแขนอยู่เนี่ย
แต่พี่ติถามคำถามสำคัญคำถามหนึ่ง

ยายมีโรคประจำตัวไหม

ยายเป็นเบาหวานและเป็นโรคไตด้วย
ต้องกินยาถ่ายทุกสามวันเพราะระบบยายขับถ่ายไม่ดี

แต่ลูกสาวบอกก็พาไปหาคุณหมอตลอดเลยนะ
หมอบอกไม่พบความผิดปกติ
แล้วคุณหมอก็สวนท่อปัสสาวะให้ด้วย
แต่ว่าคุณยายก็ยังไม่ปัสสาวะ

ผีเท่านั้นที่สิงอยู่ที่ลำไส้
ทีมข่าวเราก็ทำตามคำขอนะคะ

หมอปลาก็พูดเหมือนกันทุกคนนะคะ

ผีสิงตามลำไส้จนขับถ่ายไม่ได้
เอ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหา

เพราะได้ข่าวว่าผีลำไส้

ทำให้ถ่ายไม่ออกออก

ทุกข์ทนทรมานมาก
พรุ่งนี้เจอกัน
ขอให้เป็นอีผีลำไส้จริงเถอะ
จะจัดการไม่ให้เหลือซากเลย

หมอปลาจะจัดการยังไง ดู
ทำพิธี ปกติจะต้องจับใช่ไหม
นั่งยืดขาแล้วขาชา

ดูลำไส้กันท้องก็ยังป่องอยู่เลยนะ

อ้าว ก่อนเจอหมอ ปลา เดี๋ยวเดี๋ยวหมอปลาส่งไลน์มาอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยว

เห็นไหมก่อนเจอหมอปลาไปเจอหมอหมูก่อน
อ่า นี่นี่ คืออย่างที่บอกว่าพอถามไปแล้ว

เบาหวานทั้งโรคไตแล้วแกก็ขับถ่ายไม่ปกติอยู่แล้วอะ
เราก็เลยไปถามหมอหมูก็คือแพทย์แผนปัจจุบันเนาะค่ะ
อันนี้ทางทางนิติวิทยาศาสตร์เลยอาชญาวิทยาเลยหมอหมูเนี่ย

เบาหวานโรคไตเนี่ยมันทำให้คุณยายแกมีอาการแบบนี้ได้ไหม

ในกรณีของผู้ป่วยรายนี้น่าจะมาจากอาการโรคไตที่เป็นอยู่

และอาการถ่ายไม่ออกก็มักจะพบในผู้ป่วยโรคเบาหวานเช่นกันนะครับ
ดังนั้นในกรณีดังกล่าวนี้จึงไม่น่าจะเกิดจากการที่มีสัมภเวสีอยู่ในตัว
น่าจะมาจากผลข้างเคียงของโรคประจำตัวที่ผู้ป่วยเป็นอยู่มากกว่านะครับ
อันนี้ก็เป็นคำวินิจฉัยจากหมอแพทย์แผนปัจจุบัน

ถ้าครอบครัวอยากให้ลงไปหาหมอปลาก็ยินดีลงไป
นะก็เดี๋ยวพรุ่งนี้หมอปลาจะลงไปแล้วจะได้ไปดูว่าเอา
สัมภเวษีผีสิงลำไส้หรืออะไรยังไง
คือเข้าใจความรู้สึกทุกข์ทรมานทั้งของคุณยายและของครอบครัวนะ
เห็นแม่เจ็บเขารู้สึกเจ็บเขาก็อยากจะทำทุกวิถีทางให้แม่เขาหาย
แต่ก็ต้องทำความเข้าใจด้วยว่าถ้าเกิดสมมุติว่าคุณแม่หรือคุณยายทองสุกอะ
มีโรคประจำตัวอย่างเบาหวานหรือว่าโรคไตคือสองโรคนี้เนี่ยต้องยอมรับก่อนว่ามันก็เสี่ยงนะคะ
มันก็ค่อนข้างอันตรายถ้าไม่ดูแลให้ดีแล้วไปหาหมอผีสองโรคนี้มันไม่หายนะ
ก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยเรื่องหมอผีเรื่องความเชื่อความสบายใจเนี่ยไม่ว่าหรอก
แต่อย่าลืมพาคุณยายไปหาหมอเป็นประจำด้วยเพื่อรักษาอาการโรคประจำตัว นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ให้ติไปต่อ ไปดูหมอปลาหน่อย กับหมอปลา
หมอปลาเขาสิงลำไส้เหรอ แกปวดท้องเฉย อ๋อ